เพราะว่าหลายหลายหลายคอนเสิร์ตศิลปินมาเราจองไม่ทัน
ใช้ทุกวิถีทางเลยให้ค่ายช่วยหาแบบ ใช้เส้นอะแบบพี่ช่วยยังไงก็ได้ขอ

หน่อยเพราะผมไม่เคยดูเขาเลยเขาเป็นไอดอลผมเลยนะครับ
ว่าได้ตั๋วแล้วแล้วก็นอกจากจะได้ตั๋วแล้วเนี่ย

โอ้โหผมก็ดีใจมากเลยได้ไปเล่น เปิดให้พี่เขาอืม
ครับ เพลงครั้งนี้จะมีพี่ทอมด้วยใช่ไหม

เปิดด้วย เออเขาเปิดอะแล้วก็

จะพยายามทำให้ดีที่สุด
เปิด วงพี่เขาเหมือนเป็นคนปูพรมให้พี่เขา อืมอืม

มีเพลงไหนไหมคะที่แบบ อะไรฮะ

โอ้สี่สิบนาทีเปิดเลยเหรอพี่ น้อยมากเลยครับน้อยมากนั่งแป๊บเดียวก็หมด แล้วครับ
คงคงร้องเพลงตัวเองนะครับ คือคือแกถ้าร้องให้แกแกคงไม่ได้ฟัง
แกแกอยู่ในห้องเตรียมตัวใช่ไหมครับ

ก็คงจะเล่นเพลงตัวเองให้แฟนเพลงแกฟังอะครับ
เล่นทั้งกีตาร์ไฟฟ้าเล่นเป็นวงร็อก

แล้วก็เล่นทั้งเอ่อโฟกซอง หาตังค์

ทีนี้รู้สึกว่าแนว folk song มันไม่ค่อยเท่เนาะ
คือมันเล่นกีตาร์โปร่งแล้วก็คนเดียวมันไม่เท่เหมือนวงร็อกอะไร
แล้วก็พอเจอพี่เจสันมาร้านแล้วบอกเฮ้ย โฟล์คซองกีตาร์ตัวเดียวทำไม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกของการที่เราจะได้เจอกับไอดอลของเราหรือเปล่า ครับเลย อืม อืมเตรียม ครั้งแรกเลยครับครั้ง แรกเลยครับ

ว่านะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย
คือเตรียมตัวทำทำทำเล่นเปิดให้ดีที่สุดแล้ว
ของลายเพลงหรือดนตรีมันต้อง arrange ใหม่หรือว่าปรับปรุงใหม่ให้มันว้าว
วันนั้นน่าจะตัวสั่นมือสั่นขาสั่น
คงจะคิดลายดนตรีอะไรก็ได้ที่สั่นแล้วยังเล่นได้ คืออืม

นอกจากเล่นเปิดแล้วจะ มีถ้าสมมติมีโอกาสได้แจมบนเวทีกับตัวของพี่เขาเอง ครับ
โอ้พี่เนี่ยพี่มากดดันผมเลยเนี่ย หลายหลายแฟนๆ

เขาอยากตีหรือเปล่า ปัญหาอยู่ที่พี่

ผมแบบโอ้ยทั้งคือ ใจก็ตื่นเต้นแหละ
ใครเป็นใครยังไงเขาเขาได้เขาเขาก็ได้บอกเหตุผล

ประหยัดเงินอะไรครับก็เลยก็เลยได้เล่น
ถามเรื่องลูกหน่อยเห็นว่าเอ่อน้องร้องเพลงโชว์แล้ว ครับผม
คือเขาก็มีความแบบอยากร้องเพลงได้
แล้วก็เขาก็โบกธงโบกธงเหมือนเป็นงานโรงเรียนเด็กๆ
เพื่อนเต้นอย่างเดียวแต่เขาอยากร้องได้ด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เลยมาให้ผมสอน สอนร้องให้หน่อยอา ครับ
ได้ดีผมว่านะคือ ไม่ได้เชื่อเรื่องว่าลูกเกิดมาแล้วมีพรสวรรค์หรืออะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าลูกมาเกิดมาแล้วชอบอันนี้
ชอบอันนี้พอชอบอันนี้ปุ๊บเขาจะอยู่กับมัน เขาปกติแบบว่าดูการ์ตูนแป๊บเดียวก็เลิกดูแล้วเพราะว่าเบื่อหรือทำอะไรแป๊บเดียวก็เบื่อแต่นี่คือพอให้นั่ง
นั่งอยู่แล้วฟังเพลงนี้วนไปวนมา
เขาก็ฟังวนไปวนมาแล้วก็พยายามร้อง
อย่างปกติพวกเราถ้าเป็นคนโตแล้วเนาะ
ก็จดเนื้อก็ได้จดเนื้อแล้วก็อ่านเนื้อเอา

ก็เลย ใช้วิธีนั่งฟังแล้วก็วนไป อืม
เปิดเพลง เปิดเพลงพ่อให้ฟังทุกวันไหมครับ นั่งวน
ก็ไม่ไม่ทุกวันเพราะบางเพลงเขาก็ไม่ชอบ
อย่างลูกศิลปินบางคนเนาะเขาอ่ามันจะเหมือนแบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น

เพราะเขาก็ทำตามที่แบบที่แบบผมทำอะไรเงี้ย
เห็นผมไปเล่นคอนเสิร์ตไปอะไรเงี้ย

แล้วก็เหมือนเล่นแม่ลูกครับแต่
แต่นี่เปลี่ยนเป็นแบบ เล่นแบบ
อยู่ดีก็เอาหมวกผมมาใส่แล้วก็แอคว่าตัวเองเป็นผม
Act ว่าตัวเองเป็นแม่ act ตัวเองเป็นลูกอะไรเงี้ย

ใช่ใช่ เรียกเงินมาได้เลย ก็เขาก็ก็มี

ไอดอลอื่นด้วย สมมติว่าถ้าเกิดว่าลูกพี่แบบว่าชื่นชอบทางด้านนี้ ครับ

สามารถ เขาจะทำมันได้ดีผมก็สนับสนุน
ปลื้มใจปลื้มใจเพราะว่าพอลูกร้องใช่ไหมครับผมก็อัดวิดีโอลงไอจี
ผมก็มีคอนเทนต์มาโพสต์ในไอจีตัวเองเนี่ยเพราะว่า

เพราะว่าอันเนี้ยยอดไลค์จะเยอะ แน่นอน ไม่ได้ปั้นนะครับ มาโพสต์โพสต์ปั้น ลูกเป็นเน็ตไอดอลก่อน อา
จผมด้วยใช่เห็นลูกไม่โพสต์ด้วยครับ ให้แม่เขาจัดการ อย่างนี้มันจะต่อยอดในอนาคต
ว่าน้องๆจะได้มาร่วมโปรเจกต์กับพี่สิงโตแบบเล็กๆอย่างนี้ได้ให้ได้เห็นความน่ารักกันไหมครับพี่?
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีแต่คิดว่า
อ๋อครับผม มีแบบว่าจะโชว์อีกไหมคะพี่ช่วงนี้ร้อนหนักมากเลยนะ ไม่ไม่น่าโชว์แล้ว
เพราะว่าเป็นห่วงผู้ชมทางบ้าน เพราะว่าคราวที่แล้วเขาก็
โชคดีมากที่เขาไม่ผะอืดผะอมกันนะ มันอยู่ในจุดที่เกือบจะผะอืดผะอม

ติดต่อมาก็เป็นงานรับหมดแหละครับ
ไม่มีครับก็หลังจากงานนั้นก็ไม่มี
ส่วนตัวเราอยากจะอยากลองอีกสักครั้งไหมครับ ส่วนตัว

ก็มีเลยนะ มีมีมีครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมพี่ เออพร้อมรับงานใช่ไหมครับถ้าสมมติติดต่อมาอีก

เป็นตัววีเลยก็ ก็จะเป็น ห่วง นิดนึง เออ หรือจะแบบว่าถ่ายเองเลยไม่ต้องมีใครจ้างแล้วก็ขาย photobook เองเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครซื้อแน่นอน ไม่ มีใครซื้อแน่นอนครับหาคนมา ลงทุนดีกว่าครับเออ